จะเชิญชวนให้ไปกันนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตเลย
จังหวัดเพชรชบูรณ์นักท่องเที่ยวเขาแห่ไปเที่ยวชมโบราณสถานอุทยานศรีเทพ
และที่สำคัญคุณต้องไปถ่ายรูปกับไอศครีมโบราณด้วยนะ
รวมไปถึงจะพาไปดูการละเล่นพื้นบ้านที่นี่จ้า
โอ้โห บอกเลยช่วงนี้คึกคักมาก
สีเทพดังแล้ว ใช่แล้วนะคะไปกันที่อุทยานศรีเทพนะคะ
อยู่ที่นี่เลยตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
พร้อมกับชาวบ้านเนี่ยค่ะชาวบ้านนาตะกรุด
เขาจะมาโชว์การละเล่นพื้นบ้านที่ชื่อว่านางสุ่มนางควาย
หรือการละเล่นนางควาย
เอามาสร้างสีสันแบบนี้คุณนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะได้ดู

ไม่เคยครับนี่แหละนางสุ่มนางควายนี่แหละค่ะ
ผู้เล่นจะต้องเป็นนางคือเป็นอะไร

แล้วจะมีหัวกระโหลกควายอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ผูกกับโซ่ที่แขวนลงมา ครับ

แล้วก็เนี่ยเขาจะเขาจะเรียกอะไร
เขาจะผูกโซ่กับหัวกระโหลกควายให้สูงพอที่จะจับถนัด

เพื่อที่จะเอามาชนกัน

กระโดดรถเต้นแบบนี้คือมันเป็นการละเล่นนะคะ
ทางกำนันตำบลศรีเทพนะคะคุณ กัญจนัทภาระฤทธิ์นะคะ
กำนันบอกว่าหลังจากอุทยานศรีเทพได้รับการรับรองให้เป็นมรดกโลก
ก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวชมโบราณสถานกันเป็นจำนวนเยอะมาก
ชาวบ้านจากเจ็ดตำบลนะคะเขาก็จะนำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาออกจำหน่าย
ออกบูธออกร้านแบบนี้เพื่อขายสร้างรายได้กัน
และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เราเคยเล่ากันไปก็คือไอศครีมโบราณรูปคนแคระที่กำลังเป็นกระแสนิยมมาก
อันนี้นะคนแคระเป็นแบบนี้นะแล้วเขาบอกว่าเวลาจะถ่ายรูปต้องทำท่าให้เหมือน
เดี๋ยวจะให้คุณชนะลองทำให้เหมือนทำยังไง
คือ ท่อนบนทำได้นะ อย่าให้ย่อเยอะเข่าเจ็บ แบบนี้เหรอ แต่ท่อนล่าง
เขาบอกว่าตอนนี้ขายดิบขายดีขายแบบเกลี้ยงเลยนะคะ
ถ้าใครได้ทานไอศครีมโบราณรูปผลแคละจะต้องทำท่าประกอบไปด้วยน่ารักดี
ก็มันเหมือนมันเป็นแบบกิมมิกเล็กเนาะ
ในการไปท่องเที่ยวที่ศรีเทพแห่งนี้ก็เที่ยวยังไงให้ได้อัตรรส
อร่อยทั้งสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมด้วย
ดีมาก เพชรบูรณ์ ลองไปกันดู เพชรบูรณ์ อืมนะตอนนี้ก็เป็นมรดกโลก
เรียกเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยเรานะคะ